ตอนนี้สายการบินในประเทศเตรียมจะปรับค่าโดยสารขึ้นแล้ว
หลังจากที่คอรมอลนั้นมีมติให้ปรับขึ้นภาษีสัมภาษามิตรน้ำมันเชื้อเพลิง
ส่งผลให้สามสายการบินต้นทุนต่ำต้องปรับราคาค่าโดยสาร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเที่ยวครับ
ประกอบไปด้วยสายการบินนกแอร์ไทยแอร์เอเชียแล้วก็ไทยไลออนแอร์นะครับ
ได้ประกาศเพิ่มค่าภาษีสรรพสามิตน้ำมันในอัตราค่าโดยสารนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอลนั้นมีมติเห็นชอบ
ตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบิน
และน้ำมันหล่อลื่นซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาครับ
เพื่อให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงอัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเที่ยวนะครับ
สำหรับเส้นทางบินภายในประเทศ โดยอัตราค่าภาษีน้ำมันจะถูกบวกรวมไปกับค่าตั๋วโดยสารที่แสดงผ่านหน้าเว็บไซต์
เนื่องจากว่าเป็นสายการบินที่ให้บริการเต็มรูปแบบ แต่คาดกันว่าจะไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนต่อเที่ยวอย่างแน่นอนครับ
เช่นเดียวกันกับการบินไทยที่หลายฝ่ายก็คาดกันว่าจะบวกภาษีสรรพสามิตน้ำมันเพิ่มขึ้นในราคาบัตรโดยสารเหมือนกับสายการบินอื่นๆครับ